เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพยาวหน่อยคุณ
เพราะชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ธรณีวิทยา
เขาไปพบซากฟอสซิลหอยอายุกว่าสองร้อยล้านปี
ต้องบุกไปแล้วที่พยาว
โอ้ยหอยอะไรเนี่ยมันยาวนานเหลือเกิน
โอ้โหสองร้อยล้านปี หอยล้านปี
ถูกต้องคุณไปดูตามมาตามมานะคะ
ตามเจ้าหน้าที่สมาคมแม่น้ำเพื่อชีวิตร่วมกัน
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านธรณีวิทยาด้วย
ลงพื้นที่ไปสำรวจจุดพบซากฟอสซิลหอยโบราณ
อายุกว่าสองร้อยล้านปีอย่างที่บอกไป
สถานที่พบก็คือบ้านขแนงหมู่สิบตำบลแม่ลาว

การสำรวจครั้งนี้นำทัพโดยดรรัตนาพรฟองเงิน
อาจารย์ภาควิชาธรณีวิทยามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
นำทีมสำรวจหินในลำห้วยแม่ลาว
จากการสำรวจพบหินอยู่สามชนิด
ซึ่งเป็นหินตะกอนภูเขาไฟทั้งหมด
แต่ที่น่าเซอร์ไพรส์กว่านั้นคือ
การขุดพบซากฟอสซิลหอยโบราณ
หอยโบราณที่มีชื่อว่าหอยสองฝา
พบตรงบริเวณตาน้ำผุดตรงสุดลำน้ำของห้วยแม่ลาวอะค่ะ
และจากการนำซากฟอสซิลของหอยชนิดนี้
ไปตรวจสอบในห้องปฏิบัติการ
พบว่าซากฟอสซิลหอยโบราณชนิดนี้
นี่แหละมีอายุไม่ต่ำกว่าสองร้อยล้านปี
นี่นะนับว่าเป็นแบบบริเวณลำห้วยแม่ลาว
เป็นอีกหนึ่งแห่งที่ทรงคุณค่าทางธรณีวิทยาเลย
แต่ถ้าใครอยากดูฟอสซิลหอยอีกที่หนึ่ง
กรุงเทพสยามสแควร์

คุณรู้ป่ะสยามสแควร์มีคนไปเจอฟอสซิลหอย
จากการที่เขาเอาดินเอาทรายมาเทลาดพื้นใหม่

แต่ว่าเขาก็ยังคาดว่านะน่าจะเป็นหินดินทราย
ที่มาจากทางแอฟริกาใต้

ใช่เป็นไปได้อันนี้เป็นคงออกข่าวเลยแหละ